คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
รถสิบล้อเขาจอดซื้อกับข้าว
จอดตรงไหนรู้ไหมกลางถนนเลยจ้ะ
คันที่ขับตามมาเนี่ยอุ้ยก็เกิดอุบัติเหตุสิคะ
เบรกไม่ทันเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
โอ้โหหน้าบี้เลยรถคันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะยุบเข้าไปแบบนี้แล้วอันนี้

ตอนที่จับภาพได้เนี่ยนะคะจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
ตรงกมเก้าบางนาตราดขาออกค่ะ
ก่อนจะขึ้นวงแหวนกาญจนาพิเศษบางปะอินนะคะ

นี่เราก็หวาดเสียวรถมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเหมือนกันนะเนี่ย
แต่รถที่ตามมาคันข้างหลังเนี่ยค่ะหักหลบไม่ทันไป
ก๊อปปี้ติดคาท้ายรถแบบนี้
แล้วหัวรถข้างหน้ามันยู่เข้าไปมันพังยับเลยนะคะ
คนที่เขาขับรถบรรทุกที่ตามหลังมาเนี่ย
คือนายพงธรผู้ถนนนอก
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนโคราชเป็นคนขับค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องไปถามคนขับรถพ่วงก่อนค่ะ
นายพงธรว่าเป็นยังไงบ้าง

แต่คนที่เขาขับรถสิบล้อน่ะได้รับบาดเจ็บมีแผลที่หัว
เออทำไมเขาถึงมีแผลที่หัวรู้ไหมฮะ

คนขับรถสิบล้อคือจอดไว้เลนที่สอง
เขาบอกเขาลงไปซื้อของประมาณหนึ่งนาที
และกำลังจะปีนขึ้นรถของตัวเอง
ปรากฏว่ารถคันข้างหลังพุ่งชนท้ายรถเขา
เขาก็เลยพลัดตกจากมือเกาะ ตกลงไปหัวกระแทกพื้น
เขาเลยได้รับบาดเจ็บนะฮะ
แต่มีคำถามว่าเรามาจอดเลนส์สองทำไม
คุณพี่ทำไมไม่จอดชิดซ้ายเหมือนคันอื่นเขา

ทำไมไม่จอดชิดข้างทางเอาเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยละกันค่ะ

เขาเบียดบีบกันมาหมดเลยข้างหน้าก็มีคันหนึ่งจอดอยู่ข้างนอกเหมือนกัน
จอดเพื่อลงมาซื้อของเนี่ยนะจอดอยู่เลนกลางเลยเนี่ยนะ

แล้วปกติผ่านแถวนี้ซื้อแถวนี้บ่อยไหม

ไม่รถเห็นรถมาจอดอยู่ข้างในนี่นะครับ อ่า
แล้วเราไม่กลัวตอนแรกจอดจอดอยู่กลางถนนเลยนะ

เขากระแทกมาข้างหน้ากระแทกผมกระเด็นมา อ่า

จอดเลนส์สองก็จ๋อยไปเลยสิฮะ

ใช่ค่ะแล้วถามว่ารถคันที่ขับไปชน

เขาบอกว่าผมก็ไม่คิดเหมือนกัน
ว่าไอ้รถคันข้างหน้าจอดกลางถนนแบบนี้
คือมันเป็นเลนที่ต้องใช้เพื่อขึ้นทางด่วนไหม

พอมาถึงตรงนี้นะมันเบรกไม่ทันจริง
พุ่งชนเหมือนกล้องหน้ารถเลย
นี่ยังดีที่ตัวผมไม่ได้เจ็บอะไรมาก

คือที่บอกว่าทำไมจอดกลางถนนแล้วมาซื้อของ

เขามีร้านแผงลอยนี่นี่เห็นไหม
ร้านแผงลอยเนี่ยตั้งขายของกันแบบโอ้ยทั้งวันทั้งคืน

ดังนั้นพวกคนขับรถใหญ่ที่เขาผ่านมา
เนี่ยเขาก็จะมาจอดแล้วก็แวะซื้อกับข้าวแวะซื้อของ

ทีนี้เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้เคยแจ้งแล้วนะ
ให้ในพื้นที่มาตรวจสอบหน่อยแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ
ถ้าเกิดว่าตำรวจมาตรวจสอบเหตุอุบัติเหตุนี้แล้ว
พอเห็นมีพวกร้านแผงลอยมาตั้งแบบนี้

แต่ว่าให้จัดการเรื่องรถที่จะมาจอดข้างทางแบบนี้